คุณผู้ชมฮะเพจดังได้โพสต์คลิปเตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
คือมีคนคนหนึ่งเขาไปจอดรถยนต์อยู่ที่ไหนฮะ
สารหลักเมืองลงไปไหว้สารหลักเมืองได้ไม่ถึงสามสิบนาที
ปรากฏว่ากลับมาที่รถอีกทีเอ้ารถถูกปลาก้อนหินใส่
จนพังเสียหายนะครับให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้คอยดูให้ดีนี่ผู้ก่อเหตุ
โอ้โหแค้นอะไรกับรถคันนี้หรือว่ามาแค่ระบายอารมณ์
แต่เอาหินปลาใส่เต็มที่กระจกด้านข้างคุณดูสิฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงจุดจอดรถข้างศาลหลักเมืองกรุงเทพนี้เองนะครับ
หลายคนที่ไปสารหลักเมืองก็จะรู้นะด้านข้างที่เป็นซอยจะมีจุดจอดรถแบบนี้
โดยคนเอารถมาจอดเขาก็จอดไว้เพื่อไปไหว้สารหลักเมืองไม่ถึง สามสิบ นาที
เขาบอกเคราะห์ดีที่ไม่มีใครนั่งอยู่ในรถก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ทีนี้ครับ ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณนะ
แต่ยังจับตัวไม่ได้
ทำให้ตอนยื่นเรื่องซ่อมกับประกันชั้นหนึ่ง
บริษัทก็อ้างแบบนี้ไม่มีคู่กรณีมาแสดงความรับผิดชอบ
เอ้าทางเจ้าของรถบอกว่างั้นต้องจ่ายค่าเสียหายเองหรือไงนะฮะ
ดังนั้นจึงวอนให้ชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแส

นั่นน่ะสิเออนะครับชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์
เคสนี้ผู้เสียหายไม่น่าจะต้องจ่ายเงินเองนะ
เพราะว่าคลิปจากกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานอยู่แล้ว
ประกันช่วยดูหน่อยมันมีคนทำนะครับ
แต่บางคนก็บอกว่าบริษัทประกันอาจจะมองว่าเคสนี้
ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการจงใจปลาหินใส่รถ
อกจากนี้ยังมีคนทำงานประกันมาให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
ก็คือไม่รู้ว่าเขาตั้งไว้เท่าไหร่คุณประมาณสัก สองพัน ไหม
ใช่มันจะมี สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วแต่บริษัทด้วยนะ
ใช่ครับเพราะว่าถือว่าเป็นการจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ
ที่ไม่ได้เกิดจากการชนหรืออุบัติเหตุแต่มันหาคู่กรณีไม่ได้นะครับ
แล้วก็ยังมีบางคนตั้งข้อสงสัยบอกว่าเป็นแก๊งหน้าศาลหรือเปล่า
ที่บังคับขายดอกไม้ทูบเทียนราคาแพงให้
พอผู้เสียหายเขาไม่ยอมซื้อไม่ยอมจ่าย

อยากให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเพราะถือว่าเป็นภัยสังคมนะฮะ

ใช่ค่ะนี่เอาจริงผู้สื่อข่าวของเราก็ตามต่อนะคะ
เพราะว่าลงไปที่สารหลักเมืองที่กรุงเทพนี่แหละค่ะไปตรวจสอบเรื่องนี้
ซึ่งเขาบอกว่าไปคุยกับแม่ค้านะ
แม่ค้าบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามวันที่แล้ว
มีคนขับรถมาทำบุญมาไหว้สารตรงนี้ใช่ไหม
แล้วคือพอจอดรถเนี่ยนะปรากฏว่าชายเร่ร่อนเดินไปขอเงิน
แล้วฝั่งผู้เสียหายไม่ได้ให้เงินไม่ได้ให้ตังค์ไป
แล้วนี่แหละทำให้ชายเร่ร่อนโมโห
เอาก้อนหินก้อนเบอร์เรอเลยมาเครื่องมาปลาใส่รถนี้

ลองฟังเสียงแม่ค้าที่ขายพวงมาลัยเขาเล่าหน่อยละกัน ครับ แล้วทีนี้ตำรวจเขาก็เลยไปรันดูกล้อง เพราะว่าที่เนี่ยมันมีกล้องหมดเลยกรันดูก็ไม่ใช่พวกแม่ค้าเป็นพวกของเงิน และเจ้าทุกข์วันนั้น
เจ้าทุกข์เขาก็อยู่เจ้าทุกข์ก็บอกว่าเดินมาขอเงินที่รถเขาไม่ให้
พอเขาไม่ให้ปุ๊บลุงคนนี้ก็ไม่รู้เข้าปี่
เอาอะไรเข้าไปทำจนกระจกรถเขาแตกเลย

คนที่ปลาเนี่ยเขาอยู่แถวนี้ตลอด

เขาเดินขอเงินทั่วเลยจะอยู่ข้างหลังคลองหลอดมั่ง
เดินมหาดไทยมั่งเดินผ่านหน้าสารหลักเมือง
ขอพวกแม่ค้าเอ่ยพวกข้าราชการเอ่ย
แล้วก็พวกที่จอดจอดถ้าเขาเจอคนไหน

แต่เราแต่เราไม่เคยเห็นเขาทำ

ทีนี้ตำรวจลงพื้นที่มาตรวจสอบครับ
แต่ว่าไม่พบเจอคนก่อเหตุนะ

ก็ต้องไล่ดูจากกล้องวงจรปิดครับ
ก็พบว่าคนก่อเหตุเป็นคนเร่ร่อน

ก็เหมือนกับที่แม่ค้าเมื่อกี้บอกนะ
ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนเร่ร่อนนะครับ
แล้วก็มีคนเห็นชายเร่ร่อนคนนี้

ชอบเดินทั้งมาขอเงินคนที่มาจอดรถ

มาขอเงินพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะครับ

ทางตำรวจขอความร่วมมือครับ
หากเจอตัวชายเร่ร่อนดังกล่าว

ช่วยกันจับตัวส่งตำรวจด้วย

ใช่ค่ะอันนี้มันก็เป็นเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันนะ

จริงจะให้หรือไม่ให้เงินมันเป็นสิทธิ์ของเราไง
แต่พอมาถูกทำแบบนี้มันไม่โอเคเลยค่ะคุณผู้ชม